ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า

บิ๊กตู่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
จะเดินสายหาเสียงมากเกินไปหรือเปล่า
วันก่อนพอเห็นชาวบ้านในเขตน้องจอก
เขากำลังเต้นแอโรบิกกันอย่างสนุกสนาน
ทีมงานของพักเสรีรวมไทย
ก็แวะเข้าไปร่วมแจมกับเขาด้วย
ถ้าเต้นแอโรบิกก็จะออกมาแบบที่ทุกคนได้เห็นนี่แหละค่ะ
โอ๊ย นี่คือท่าเต้นจริงๆใช่ไหมคะท่านเสรีพิสุทธิ์
ส่วนหนุ่มคนนี้มีลีลาหาเสียงที่ไม่เหมือนใคร

เอ็ดกันพงศ์ประยูนศักดิ์ว่าที่ผู้สมัครสสเขตมีนบุรีเขาล่ะ
ก็ดูคุณพี่เขาหาเสียงสิคะ
ดุดันสมกับเป็นผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจริงๆ
จัดเต็มแนว hardcore ทั้งกระโดดเชือก เดินตลาดสด
โวกเวกโวยวายทำเอาชาวบ้านตกอกตกใจ
นี่ถ้าได้เข้าสภาบอกได้คำเดียวว่ามันสุดๆไปเลยจ้า
ทุกปัญหาเรามีทางแก้แน่นอนครับพี่ครับ
ปิดท้ายกันที่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ

ขนกันมาทั้งดาบทั้งหม้อข้าว
ว่าแล้วคุณหมอระวีมาชมาดลหัวหน้าพักพลังธรรมใหม่
ก็เล่นใหญ่ ทั้งชักดาบทุบหม้อข้าว
ต่อหน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
โอ๊ยนี่จะไปรบหรือไปเลือกตั้งกันคะคุณหมอค่ะ